ท่านนอนป่วยนอนอาภาษณ์อยู่ในกุฏิ
บุกเข้าไปไปเอาย่ามเขาออกมาเลยต่อหน้าต่อตาท่าน

ท่านเห็นแต่ท่านขยับตัวไม่ได้ท่านอาภาษณ์ท่านป่วย
แล้วโจรได้เงินไปสี่หมื่นโอ้โหเนี่ยบาปกรรม
ไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นคนร้ายเข้ามานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับพระครูพัทรธรรมาภิรามอายุเจ็ดสิบปี
ท่านเจ้าอาวาสวัดโคกดินแดงอำเภอนาโพที่จังหวัดบุรีรำ
คุณผู้ชมดูนั่นมาแล้วขี่รถมาแล้ว
คือคือท่านนอนอาภาษณ์ลุกไม่ขึ้นในกุฏิ
กลับจากโรงพยาบาลรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน

ปรีเข้ามาในกุฏิไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ
เข้ามาดึงย่ามที่ท่านวางไว้ข้างตัว
ท่านก็พยายามจะขัดขืนแต่มันก็ไม่ไหวครับท่านป่วยอยู่
สุดท้ายแล้วในย่ามนั้นมีเงินสี่หมื่นคนร้ายได้ไป
ท่านพยายามล้างแต่ก็สู้แรงโจรไม่ได้

หลวงตาเห็นหน้าโจรชัดไหม

แต่เงินญาติโยมมาทำบุญเอาไว้ก็อยู่ในย่านนั่นแหละ

เอาฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
ลักษณะใดก็บ่รู้คือกัน เออ แล้วก็เข้ามาหาหลวงพ่อเนี่ยคือ แต่ก่อนตอนที่รู้นั่นก็ อาตมาก็ ยามก็อย่างนี้ละ ยามก็นี่มือนี่ก็คมไปนี่ละคมยามวันนี้ อืม อืม ยามมันเป็นยึดยัดเอา มันผู้ใดมาผู้ใดเข้ามานี้ อะซึ่งทางด้านของเจ้าอาวาสเองท่านก็บอกนะครับว่า
หลวงลุงนะฮะก็ได้ป่วยมาแล้วหลายรอบนะคุณผู้ชมครับ

ซึ่งตอนนี้กำลังคาดว่ากำลังจะติดตามอ่าหลานเจ้าอาวาสบอกว่าหลวงลุงนะฮะ
ป่วยนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไปแอดมิตรไปหนึ่งคืน
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวแล้วก็ติดตามตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
แล้วพอสบโอกาสก็ได้ชิงเงินไปนะครับ
ฟังเสียงทางด้านของ หลานของเจ้าอาวาสหน่อยนะครับ
กลัวบาปเถอะนะครับ มันคือท่านครับสงสารนะครับท่านท่านอาพาธนะครับ
คือไม่มีแรงที่จะห้ามปลาไม่มีแรงที่จะเหนียวล้างกระเป๋าไว้เลยนะครับ

ตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ตรวจสอบเรื่องของคนร้ายจากภาพวงจรปิด
ก็พบว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายที่ขี่รถเข้ามาที่คาดว่าเป็นคนร้าย
แต่งตัวคล้ายกับพ่อค้าขายลอตเตอรี่
เพราะว่ามีลักษณะสะพายสิ่งของบางอย่างคล้ายกับแผงสลากด้วยอะ
นี่แล้วขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาเนี่ย
กล้องจับได้ตอนบ่ายสองโมงเมื่อวานตอนนี้กำลังสืบอยู่
ว่าคนร้ายเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ในพื้นที่หรือไม่อย่างไร
และเคยเข้าออกที่วัดแห่งนี้หรือเปล่านะครับ
เห็นใจนะคะเจ้าอาวาสท่านอาภาษณ์ด้วยก็ตามตัวมารับโทษทันหน่อยแล้วกัน
และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือผลของการกระทำก็มีเหมือนกันนะ